เกิดขึ้นที่เป็นสำนักงานบัญชีย่านบางซื่อ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิต
เพราะว่าแม่กับลูกชายวัยสามปีเนี่ย
ออกมาจากกองเพลิงไม่ทันแล้วก็โดนไฟคลอกเสียชีวิต

แล้วก็เกิดสำลักควันสุดท้ายไปเสียชีวิตในโรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นภาพกลางดึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยนะคะ

โดยเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยก็ต้องเข้าไป
แล้วก็เร่งฉีดน้ำสกัดเพลิง
ที่กำลังลุกไหม้อาคารพาณิชย์สูง ห้า ชั้น

เปิดเป็นบริษัทรับทำบัญชี
อยู่ในซอยส่วนบุคคลถนนกรุงเทพนนท์ที่เขตบางซื่อค่ะ
แล้วก็เปลวไฟรวมถึงกลุ่มควันก็พวยพุ่งออกมาอย่างรุนแรง
ทำให้ต้องมีรถกระเช้าเข้าไปฉีดน้ำสกัด
ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้นะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบก็พบว่าต้นเพลิงอยู่ที่ชั้นสองของตัวอาคาร
หลังจากนั้นไฟมันลามเร็วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บออกมาจากตัวอาคาร
ทราบชื่อคือนายอำนาจงามสุริยโรธเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
หมดสติจากการสำลักควัน
นอกจากนี้ยังมีเด็กค่ะเด็กชายอายุห้าขวบก็สำลักควันเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัวไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็พบผู้บาดเจ็บอีกสองคน
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะ
แล้วนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมมีผู้ชายสูงอายุคนหนึ่ง
ที่เขาอยู่บ้านติดกันเป็นเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ
เข้าไปเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในอาคาร
ชายสูงอายุสำลักควันเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งกันช่วยปั๊มหัวใจ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ

หลังจากที่เหตุการณ์สงบลงแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบในอาคาร
พอเข้าไปที่บริเวณห้องน้ำชั้นสี่เนี่ยก็เจอภาพสลดนะคะ
เพราะว่าพบศพผู้เสียชีวิตเป็นแม่ลูกกันค่ะ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนางนัทธนันสุริยโรธและเด็กชายถิติศักดิ์สุริยโรธ
น้องเนี่ยอายุสามปีเท่านั้นเองสภาพคือไม่เกรียมทั้งคู่เลยค่ะ
ดังนั้นเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต สาม คน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ สี่ คนนะคะ
จากการสอบถามพี่เลี้ยงเด็กที่รับจ้างดูแลเด็กชายในอาคารแห่งนี้ก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยพักผ่อนอยู่ไม่ได้อยู่ในตึกนี้นะคะ
อยู่ที่บ้านพักหน้าปากซอยแล้วก็มีคนตะโกนค่ะว่าไฟไหม้ไฟไหม้
รีบวิ่งมาดูที่อาคารพาณิชย์นี้ก็เห็นว่าต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้น
แล้วอาคารพาณิชย์นี้ก็เป็นบ้านของนายจ้างนี่แหละ เธอก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนข้างใน
แต่ก็ไม่สามารถทำได้ค่ะเพราะว่าไฟมันลุกโหมอย่างรุนแรง
แล้วภายในเนี่ยนะคะด้วยความที่เป็นสำนักงานบัญชี ก็จะมีเอกสารมีกระดาษเกี่ยวกับบัญชี ซึ่ง
แล้วก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย รวมถึงของเล่นเด็กด้วยนะคะ ค่ะ
ก็เลยทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ส่วนทางด้านผู้กำกับการโรงพักเตาปูนก็บอกกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าเบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้แต่ก็คาดว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คนในบ้านเองก็นอนหลับตีหนึ่งอะเนาะ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงก็จะต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
เดี๋ยวช่วงสายนี่แหละค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ว่าสาเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตก็น่าจะมาจากอาคารพาณิชย์มีลูกกรงติดอยู่ที่หน้าต่างทุกๆบานเลย
ทำให้การที่จะปีนออกมาเพื่อเอาตัวรอดเนี่ยทำไม่ได้นะคะแล้วก็เพลิงไหม้จากชั้นสอง
เลยทำให้คนที่อยู่ชั้นบนเนี่ยหาทางออกที่จะลงจากอาคารเนี่ยไม่ได้คือต้องลงผ่านทางบันไดผ่านประตูอย่างเดียว
ควันจากข้างล่างเนี่ยพุ่งขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความสูญเสียขึ้นด้วยเหมือนกันเนาะ
จริงทุกอาคารจะต้องมีทางหนีไฟที่ปลอดภัยนะคะ